คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวในวงการเนี่ยมีเยอะหลายเรื่องหลายราวกันหมดนะคะอาทิตย์นี้ค่ะเราได้รวบรวมมาให้มีทั้งเรื่องราวดราม่ารวมถึงเรื่องราว
ด้วยนะคะ ใครไปชมค่ะ หวิดสิ้นชื่อซะแล้วสำหรับตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้ม
เมื่อรถยนต์คันหรูราคาแพงหลายล้านบาทของเจ้าตัว
ถูกคานสะพานรถไฟฟ้าบนรถบรรทุกเกี่ยวเข้าไปเต็ม
ทำให้รถของหนุ่มบอลเสียหายหนักมาก
แต่เคราะห์ดีที่ไม่มีใครอยู่ในรถ
ซึ่งที่มาของการรอดตายบุดหวิดในครั้งนี้
ส่วนหนึ่งเจ้าตัวมั่นใจเป็น
ครวญเพลงคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด ช็อกค่ะช็อกช็อกที่หนึ่งเป็นผู้ชายช็อกที่สองตรงเอ้าคนใกล้ตัวก็รอดูว่าเขาจะมามอบตัวเมื่อไหร่ถ้าเขาไม่มาตามหมายเรียกเขาก็จะโดนหมายจับ
ส่วนนักร้องนักแสดงหนุ่มกอล์ฟพิชยะที่เกิดอาการหน้าตึงประหนึ่งฉีดโบท็อกซ์กลางเวทีประกาศรางวัลแค
Award สองพันสิบเจ็ด ทำเอานางเอกหวานใจขวัญอุสามณีที่ขึ้นรับรางวัลคู่กันถึงกับเงิบกลายเป็น
ช็อตฮือฮาบวกกับก่อนหน้าหนุ่มกอล์ฟเพิ่งโพสต์ข้อความเรื่องการให้เกียรติกัน เลยทำเอาแฟนคลับใจคอบอกค่อยดีค่ะ แต่รักก็คือรักกันเนาะหนัก
นิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันได้อยู่แล้ว งานเนี้ยแค่ชั่วข้ามคืน แฟนๆ ก็เลยได้เห็นช็อตคืนดีสุดมุ้งมิ้งออกสื่อโซเชียลค่ะ